มันไม่เหมือนกับลูกทรงปกติทั่วไป
หน้าตามันเป็นยังไงวันนี้เรารวบรวมไว้แล้ว

ตลอดข่าววันนี้จะพาทุกคน
ไปดูเรื่องราวความผิดแปลกของเหล่าพืชผักต่าง
อันนี้เนี่ยเรื่องของสีสันรูปร่างที่ผิดเพี้ยนอย่างที่เห็นตอนนี้
ดูธรรมดาไปเลยล่ะครับ
เพราะความผิดเพี้ยนที่นำมาฝากในวันนี้มันมากกว่านั้น
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าพืชผักเหล่านี้เนี่ย
จะมีรูปร่างไปคล้ายกับอวัยวะเพศชาย

เริ่มกันที่ต้นไม้คล้ายอวัยวะเพศชาย

ขอเริ่มที่บ้านใกล้เรือนเคียงกันก่อน
พาไปที่ประเทศกัมพูชาบุกป่าฟาดง

ลักษณะโดยรวมเนี่ยครับ
ใครเห็นก็ต้องบอกว่าใช่มันต้องใช่แน่
ช่างเหมือนกับอวัยวะเพศชายเป๊ะ
ส่วนบนเนี่ยมีเหมือนฝาครอบหัวอยู่

ว่ากันว่าเป็นต้นไม้ที่มีตระกูลเดียวกันกับต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง
งานนี้เนี่ยเป็นที่ถูกอกถูกใจเหล่าสาวชาวกัมพูชาเป็นอย่างมาก
ต่างพากันถ่ายรูปคู่กันอย่างตื่นเต้นและสนุกสนาน
ต่อกันที่มะละกอแปลกผลคล้ายอวัยวะเพศชาย
มะละกอรูปร่างแปลกนี้เนี่ย
เป็นของคุณปียรัฐคงยอด
สาวชาวนครศรีธรรมราช
เธอบอกว่าเป็นต้นที่ปลูกไว้ที่บ้าน
เมื่อเห็นว่ามีรูปร่างแปลก
เลยนำมาอวดชาวโซเชียล
ตอนแรกเนี่ยคิดว่ามันหน้าตาคล้ายกับคนมีจมูกโต
พอนำมาโพสต์ลงในติ๊กต๊อกเท่านั้นแหละ
เพื่อนกลับโพสต์บอกว่า
มันน่าจะเหมือนเจ้าโลกมากกว่านะ

งานนี้เนี่ยทำเอาเธอถึงกับฮากลิ้งไปเลยล่ะครับ
ขณะที่ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า
ลูกนี้เนี่ยตำแล้วแซ่บแน่อยากลอง
บางคนก็บอกว่าขอเถอะ
มีเมล็ดไหมขอด่วน
บางคนก็ถามว่าใช้ดินอะไร

การแสดงความคิดเห็นต่างออกไป
คือหันไปมองเรื่องตัวเลข

เอากับเขาสิครับ
และสุดท้ายกับขนุนแปลก
ขนคล้ายอวัยวะเพศชาย

ไปกันที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดตำบลชมพู
อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยพากันฮือหา
เมื่อต้นขนุนออกผลแปลก
คล้ายกับอวัยวะเพศชาย
งานนี้เนี่ยกลุ่มคนเสี่ยงโชค
ต่างให้ความสนใจและไม่รอช้า
พากันไปดูกันอย่างไม่ขาดสาย
และนำทูบเทียนมากราบไหว้
เพราะเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะนำโชคลาภมาให้กับพวกเขาอย่างแน่นอน
ยังไงก็ใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมด้วยนะครับ
มันแปลกดีนะ

บางอย่างก็แปลกค่ะคุณ

ก็ว่ากันไปจริงมันเกิดขึ้นได้นะคุณผู้ชม
เรื่องของความแปลกจากผลไม้
พืชพันธุ์ต่างที่นำเสนอไปนะคะ